มิ้นคงจำได้คุณผู้ชมคงจำได้ว่ามันมีเหตุการณ์ระเบิ
ที่ทำให้หางของนางเงือกเนี่ยพังเสียหายไป
หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์มีพ่อพาลูกไปเล่นน้ำ

และเมื่อวานมีเด็กจมน้ำอีกหนึ่งราย

ชาวบ้านบอกว่านี่มันคืออาถรรพ์คุณผู้ชมที่มีคนไปทำให้หางของนางเงือกนั้น พังเสียหายไป นะครับ
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่นะฮะเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายวิวัฒน์รักเจริญสกุลอายุ หก ปี
เขาจมน้ำทะเลหมดสติอยู่ข้างรูปปั้นนางเงือกทองบริเวณหาดสมิลา
หลังปฐมพยาบาล ก็ส่งต่อไปยังห้องฉุกเฉิน นะที่โรงพยาบาลเมืองสงขลา
ตอนแรกคนก็เอ๊ะน้องจะเป็นยังไงบ้างจะเสียชีวิตไหม
แต่ว่าเป็นข่าวดีอาการน้องพ้นขีดอันตรายคุณผู้ชม
แต่ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
นับเป็นรายที่สองต่อจากเมื่อวันก่อน
ภาพนี้คือเหตุการณ์แรกเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบไปเล่นน้ำกับพ่อ
แต่พลัดจมน้ำหายไปและเสียชีวิต
ชาวบ้านเขาก็คือพยายามแบบไม่อยากจะคิดมาก
แต่มันก็คิดได้ว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า

เพราะว่าตรงจุดนี้ปกติแล้วเนี่ยน้ำมันไม่ลึกนะ
แต่พอเกิดเหตุการณ์ระเบิดแล้วหางนางเงือกเสียหายไป
ทำไมถึงมีเหตุการณ์เด็กจมน้ำถึงสองเหตุการณ์ติดกันนะครับ
ด้านนายสมชายจันทรประทีมรองนายกเทศมนตรีนครสงขลา
ก็บอกว่าตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
กวดขันเพื่อดูแลนักท่องเที่ยว นะตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์เด็กจมน้ำเสียชีวิต
แต่ไม่คิดว่าเมื่อวานนั้นจะมีเหตุการณ์เด็กจมน้ำอีกนะฮะ
ที่เกิดเหตุการณ์คือตรงนี้เป็นหลุมไม่ลึกมากเท่าไหร่คุณผู้ชมนะฮะ
ทำให้ตกลงไปก็เป็นไปได้
แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยถึงแม้มันไม่ลึกเด็กมันก็จมได้เหมือนกัน
ใช่แล้วบางทีถ้าเกิดมันเป็นร่องน้ำเนี่ยคือมันเดินอยู่แล้วมันจะ มันปุ๊บลงไปอย่างเงี้ย

เทศบาลมีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดพร้อมกับมีป้ายเตือนปักทงแดงตลอดแนวด้วย
แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของน้องที่เสียชีวิตเมื่อวันก่อนนะฮะ
ซึ่งช่วงนี้ค่อนข้างจะลมแรงจากพายุนะฮะ
ก็ขอเตือนว่าห้ามลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ถึงแม้จะมีข่าวลืมเรื่องของอาถรรพ์ก็ตามแต่ว่าถ้าเราระวังตัว
เราไม่ลงเล่นน้ำช่วงนี้เหตุการณ์มันก็จะไม่เกิดขึ้น